พูดเรื่องตัวเลขแล้วก็ต่อเนื่องกันเลยละกันนะฮะ
สำหรับนักร้องลูกทุ่งสาวเราตามไปกับน้องลูกตาลชนทิชา

มันน้อยนี่น้อย นี่น้อย น้อยนี่น้อย นี่น้อย ชึด จืด จืด จืด จืด จืด เอ อ คือขึ้นมาแค่นี้หลายคนก็จำได้แล้วแหละนะน้อยนี่น้อยน้อยนี่น้อยนี่ น้อย น้อย จะดึบจะ ดึบ จึบ นี่จะ ดึบ จึบเอ อ ค่ะ
ก่อนจะร้องทั้งเพลงขอบคุณมากที่เบรกเอาไว้
ก็ตามน้องลูกตาลหน่อยละกันไปเดินสายมูเตลู
คุณผู้ชมเจ้าตัวเนี่ยไปที่วัดเดิมบางนะคะอำเภอนางบวชจังหวัดสุพรรณบุรี
ลูกตาลเดินทางมาถึงก็เจิมฝ่ามือเลยทำ
เปิดดวงเศรษฐีกับครูบาวชิรินค่ะ
เจ้าตำราเจิมมือที่โด่งดังมากนะคะ

เขาบอกเลยว่าคนเนี่ยมารอต่อคิวกันตั้งแต่ไก่โห
คุณผู้ชมเพื่อจะเจิมมือเนี่ยไม่ต่ำราวพันคนนะวันหนึ่งนี่นะ
ต่อคิวมาเลยอะ คุณผู้ชมนะตั้งแต่ก่อนหลวงพ่อออกบินทบาท

หลังจากนั้นเธอก็ได้ร้องเพลงถวายเสียงให้แก่ท้าเวสสุวรรณหน้าทองคำด้วย
นับว่าเป็นองค์หน้าทองคำองค์แรกของประเทศไทยในองค์นี้องค์ใหญ่เนี่ยคุณผู้ชมนะ
ลูกตาลบอกว่าระหว่างที่ร้องเพลงถวายเสียงอธิษฐานไปขอพรไป
หวังว่าจะได้บารมีของท่านท้าเวสุวรรณค่ะ
จะช่วยตัวเองกลับมาโด่งดังอีกครั้ง
คือเพลงเธอเนี่ยมันดังมาหลายปีแล้วแล้วช่วงนี้ก็ซาซาไปคนอาจจะลืมไปบ้าง
อยากจะดังเหมือนเดิมก็ฝากพี่เอฟซีติดตามกันด้วยละกัน
ปิดท้ายด้วยเลขเด็ดของดีค่ะเอามาฝากกันแน่นอนคุณผู้ชมค่ะนี่นะคะ
จุดเทียนจุดทูปก่อนก็ว่ากันไป
ลูกตานบอกว่าหนูเห็นนะพี่หนูเห็นเป็นเลข๑๒
เดี๋ยวไปฟังช่วงตอนที่น้องลูกตาลเขาร้องเพลงถวายเสียงหน่อยค่ะ

ก็ตื่นเต้นนิดนึงตอนแรกอะค่ะว่าแบบจะออกมาแบบเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ย
ก็ให้กำลังใจให้คำสอนอะไรหลายอย่าง
แบบทั้งเรื่องเจิมมือแล้วก็เรื่องการใช้ชีวิตอะไรต่าง
แล้วก็รวมจากการทำงานบางอย่างก็รู้สึกว่ามาแล้วสบายใจ

ขอให้ปังทำพงทำเพลงใหม่ออกมาก็ขอให้โด่งดังเป็นพลุแตก
ค่ะ ไม่แน่นะเราอาจจะได้อ่านข่าวของน้องบ่อยๆก็เป็นได้นะคุณผู้ช่ มนะใช